มีชื่อเราอยู่บนแบบ

ประมาณนี้ อันนี้คือศึกษามาแล้วหรือว่ายังไงฮะหรือ ว่าเห็นเรา คือเรา

ถ้าอนาคตมันแบบว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้

ว่าไม่อยากให้สักชื่อ ใช่ไม่ว่าจะ

เคยคุยกันเรื่องนี้แล้วแล้วก็เราก็บอกว่า ไว้แบบไว้แบบ

แล้วค่อยสักชื่อลูกไป แต่ชื่อภรรยาไม่ต้อง ชื่อภรรยา
ไม่ต้อง แสดงว่าอันนี้ถ้าเกิดว่าเขาจะสักอย่างอื่นก็คืออนุญาตให้สัก
ก็อาจจะยังไม่ให้เพิ่ม
ค่ะ หรือว่าเรารอให้มั่นใจถึงแบบ
แต่งงแต่งงานก่อนแล้วสาวๆแล้วค่อยว่ากันที่เราบอก
ก็ชื่อเราคงไม่จำเป็นต้องศักดิ์มั้งคะ
แต่ถ้าอยากแบบว่าเหมือนพี่ป๊อกอะไรอย่างนี้
คือคิมไปศึกษาหรือ
มีใครพูดให้ได้ฟังว่าแบบมันสักแล้ว ชื่อเรามันจะไม่เออมันมันจะเป็นยัง
คือแบบคนใกล้ตัวเลยค่ะ
เคยแบบเคยแบบศักดิ์ชื่อแฟนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็

รู้สึกไม่ดีอีกโอ้อะไรก็ไม่รู้

แต่ว่าก็ไม่ต้องตักหรอกตอนนี้ก็
แค่นี้ก็ต้องมานั่งลบต้องมานั่งกลบอยู่แล้ว

มันก็อย่าพึ่งเลยอะค่ะ แต่มีอีกเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าเขาแบบไม่ได้กลัวเราแต่เขาเคารพ อะไรอย่างเงี้ย เออเพราะฉะนั้นเวลาเราบอกอะไรเขาฟัง หมดเลย เออ เคารพเรา ให้ทำอะไรก็ก็ เชื่ออะไรอย่างเงี้ย สาธุขอ
มันก็ผ่านช่วงนั้นมาแล้วแหละมั้ง

เวลาแบบพูดอะไรอย่างนี้ก็ใจเย็นลง
ก็เลยเชื่อฟังอยู่ในโอวาท

อยู่ด้วยกันก็เรื่อยค่ะ
คือคิมเอาอยู่ใช่ไหมกำลับอยู่ ไม่ มั่นใจ

ทำให้มัน smooth ทำให้มันดีในทุกๆวัน

แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรให้เขาเสียใจ

คิดว่าแค่นี้มันก็เรื่อยแล้ว

อกไม่มีอืม มีหรอมันดูมีพิรุธมากอะ เอออา
ไม่ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น นะคะ ญี่ปุ่น

ก็มีไปต่างประเทศค่ะ

เป็นญี่ปุ่น ญี่ปุ่น เนี่ยทำไมทำไม สองคนแบบ ทำไม อะไปที่

ใช่ ไม่ใช่ครับ คาดหวังแบบอะไรยังไงไหมทริปนี้

กล้าคาดหวังอะ อืมแต่ต้องสวยตลอดทริปไหมอะทริปนี้แบบ กันไว้ก่อน แต่งหน้ารอ
เที่ยวก็คือแบบหน้าสดตลอดเลยอะ ทริปนี้ไปกับยาย่าณเดชน์ด้วยป่ะ อ๋อไม่ค่ะ

ไปกับเพื่อนอีกเยอะมากค่ะ

ทำไมอะ มันยังไม่พร้อม

เมื่อกี้คุยกับผู้บริหารอาทิตย์ที่แล้วค่ะ
นายไม่ให้แต่งงาน
ใช่ก็เลยว่าจะไม่แต่งตามที่นายบอก
เบรกไว้ก่อนอย่างเงี้ยผู้บริหารต้องเบรกไว้ก่อน

กับพี่หมาก ต้นคริสต์มาสต้นคริสต์มาสหน่อยครับ ต้นคริสต์มาส ค่ะ อ๋อ
ไม่ถึง โอ้แต่พี่หมาก
จริงมันสูงแบบสูงมากเลยอะ
อืม ก็เลยต้องอุ้มขึ้นไปติดติดติดไฟติดประดับอะไรอย่างเงี้ย ติดดาวอะค่ะ อ่าก็เลยอุ้มกัน
เป็นซีน moment นั้นคือตั้งใจใครใครเป็นคนแนวคิดนะว่าต้องต้องถ่ายแบบเป็น
ก็เราลองแบบยืนบนโซฟาก็ไม่ถึง
เสิร์ฟความหวาน ไม่รู้ ไม่รู้แต่

เป็น feel ที่ดีค่ะ แต่คือเขาเริ่มหวานให้เรายังตามใจแล้วยังฮะ เหมือนเดิม เขาบอกว่าเขาหวานแล้วเราชอบแซวเขาก็เลยเขิน ไม่เคยว่าอะไรเลย เออหวานมาเหอะ แต่
อุ้มอุ้มกันติดดาวแล้วไม่หวานอีกเหรอ ยัง อุ้มติดดาวก็หวาน

ก็เออก็โอเคแล้วแหละ

อย่างเงี้ยก็พอแล้วค่ะ แล้วทุกวันนี้เขาถามไหม

ขอบคุณนะ ต้นคริสต์มาส
เซ็นทรัลเวิลด์เวลาสูงขนาดนั้นนะคะเราเป็นอะไรก่อนพี่แป๊ะ เราเป็นอ้วน